เปลี่ยนอารมณ์ไปดูของหวานกันหน่อยผู้ชายสายหวานอย่างผม
พร้อมที่จะนำเสนอแล้ว

น่ากินน่าทานมากเลยนะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะเป็นขนมไทยสูตร

ที่เรียนรู้และฝึกฝนกันมาอย่างยาวนานสี่สิบปี

สั่งเป็นประจำเป็นขนมมงคลเก้าอย่างนะ

จ่ามงกุฎ ทองเอกเสน่ห์จันทร์
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุน
ลูกชุบขนมชั้นและอีกมากมาย

เอ้าคุณผู้ชมเมนูขนมไทยสีสันสวยงาม
มีให้เลือกมากมายแบบนี้เราพาไปที่ร้าน
ขนมไทยรวมโชคฮะ อยู่โชคชัยสี่นี่เหรอ?
ถูกต้องครับน้องใบตอง
นี่แหละฮะลาดพร้าวนี่เอง
เจ้าของร้านคุณนวลชวีสังคเวศ
เธอบอกว่าเธอมีโอกาสเป็นลูกมือเรียนรู้
ฝึกฝนทำขนมไทยตำรับชาววัง
โอ้โหเธอบอกว่าเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนเด็กเลย
ใช้เวลาเรียนรู้มากว่าสี่สิบปี
เสน่ห์ของการทำขนมไทยก็คือความปรานีตครับ
คุณนวลชวีเนี่ยฮะเขาผลิตด้วยความปรานีต
ทั้งการใช้วัตถุดิบและส่วนผสมคุณภาพ
ธรรมชาติล้วนคุณดูกะทิ

ใช่มันจะหอมมากเลยนะครับ
สิ่งเหล่านี้นี่แหละครับโอ้โหเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้านเขา
เป็นขนมไทยสูตรชาววังอย่างแท้จริง

เพราะฉะนั้นต้องไปซื้อมาทาน คุณชนะสั่งเลยอืม

ไปเลยไปงั้นไปซื้อกันเลยครับคุณผู้ชมครับ

ร้านเนี่ยนะฮะเขาทำขนมไทยสูตรชาววัง
มากกว่ายี่สิบอย่างนะวางกันแบบ

ที่เห็นเนี่ยมีประมาณสักสิบห้าหรือว่ายี่สิบอย่าง
รวมกันอยู่ในนี้เยอะจริงหอมหวานอร่อยน่ากิน
น่ารับประทานทุกออเดอร์ปรานีตมาก

โอ้โหแล้วเปิดสั่งยังไง

เดี๋ยวผมโทรไปแล้วรีบโทรไปสั่งเลย
ร้านนี้นะครับสั่งได้นะทั้งทางออนไลน์นะเฟซบุ๊คแฟนเพจไลน์ก็มีเหมือนกัน
เบอร์นี้จดไว้ก่อนหรือถ่ายรูปเอาไว้เลย จดเร็ว

อยากสั่งแล้วอยากสั่งแล้วพร้อมเอฟพร้อมเอฟ
งั้นก็สั่งกันไปนะแนะนำให้ไปทานกันนะครับ
ค่ะ ทานขนมอร่อยแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพ